อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมใครมีโรคประจำตัวอยู่พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะ
อย่าหักโหมงานมากจนเกินไปจะเหมือนกับตำรวจนายนี้เป็นถึงรองสารวัตรนะฮะ
ท่านกำลังจะขับรถไปเข้าเวรแต่ว่ามีโรคประจำตัวกำเริบ
ก็เลยจอดรถนอนข้างทางไม่ตื่นเลยครับ
เสียชีวิตคารถของตนเองแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีชาวบ้านไปเจอเอ๊ะทำไมรถคันนี้จอดอยู่นานจังเลย
ส่องดูเอ๊ะทำไมมีคนนอนคว่ำหน้าอยู่ในกระบาดคันนี้
นะฮะทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงแปดเจ็ดสองเก้าพิสุนุโลก
พิสุนุโลกลมศักดิ์บริเวณบ้านวังนกแอ่นหมู่สองตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทอง
ก็แจ้งตำรวจไปตรวจสอบไปเจอผู้เสียชีวิตตรงบริเวณแคปด้านหลังนะฮะ
มันเป็นกระบะแข็บนะฮะเบาะหลังเนี่ยนะฮะนอนอยู่เลย
แล้วเบาะคนขับเนี่ยเหมือนปรับเอนลักษณะคือคล้ายกับบังแดดเอาไว้ที่บริเวณศีรษะเขา
ก็กู้ภัยนำร่างออกมาทราบว่าเสียชีวิตแล้ว
คือร้อยตำรวจเอกพิศนุมีสุขอายุห้าสิบเก้าปีเป็นรองสารวัตรของสภ.แก่งโสภา
ตามร่างกายเนี่ยนะไม่ได้มีบาดแผลถูกทำร้ายอะไรหรอกครับ
นะฮะเขาเสียชีวิตเองจากโรคกำเริบไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าจากการสอบสวนสืบสวนคนใกล้ชิดทราบว่าผู้ตายเนี่ยมีโรคประจำตัว
เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดันนะฮะก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังขับรถจะไปเข้าเวร
ขับรถสายตรวจไปนะฮะจะไปที่สพแก่งโสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ตอนสี่โมงของเมื่อวานนี้นะฮะ
ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่สายสายคนเดียวจนกระทั่งมีคนไปเจอว่ารถจอดอยู่ริมถนน
นานผิดสังเกตชะโงกหน้าไปดูอ้าวทำไมไปฟุบอยู่อย่างนั้นล่ะนะฮะ
ก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยไปตรวจสอบไม่รู้ว่าเป็นการฆาตกรรมหรืออะไรหรือเปล่า
ก็เลยจอดรถไหลทางแล้วก็เอาตัวเองออกจากที่นั่งคนขับแล้วก็ไปนอนที่แคปนะ
แต่ว่าเอ็นเบาะคนขับมาเพื่อบังแดดกะว่านอนพักแป๊บหนึ่ง
แต่อาการไม่ทุเลาสุดท้ายช็อกหมดสติเสียชีวิตคนเดียวแบบนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงกันต่อไป อืม
จริงเรื่องของสภาพอากาศนี่ก็ทำให้โรคประจำตัวในกำเริบได้ชนะ